ตอนนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของไทย
ก็ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตครับ
ตั้งแต่ได้ตำแหน่งมาก็ไม่มีวันหยุดพักตามที่ได้มีการประกาศเอาไว้
ต้องการจะกรอบกู้ภาพลักษณ์ของตัวเอง
แล้วก็พักเพื่อไทยขึ้นมาหลังจากที่มีการไปจัดตั้ง
รัฐบาลสลับคั่วกันกับพรรคของสองลุงนะครับ
โดยเฉพาะทางด้านของก้าวไกลกำลังไล่ล่าอยู่นะครับว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เพื่อไทยสร้างเอาไว้นั้นกำลังผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด
แต่ดูเหมือนว่าก้าวไกลเองก็มีจุดที่ทำให้เพื่อไทยตามไปเช็คบินได้เหมือนกัน
เป็นเรื่องอะไรบ้างติดตามจากรายงานครับ
เดิมพันรัฐบาลเพื่อไทยภายใต้การนำของเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ดูเหมือนจะเทหมดหน้าตักเร่งรีบทำทุกนโยบายที่เคยโฆษณาหาเสียงไว้
โดยหวังว่าหากเลือกตั้งใหม่อีกสี่ปีข้างหน้าจะได้รับแรงใจแรงเชียร์และแรงหนุน
จากคนที่ได้อานิสงส์จากนโยบายทั้งหลายแหล่เหล่านั้น
โดยเฉพาะนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ที่ใช้เป็นเรือธงในการซื้อใจประชาชน
ส่วนทางเสียงท้วนติงจากนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์นักการเงินการธนาคาร
มองว่านโยบายนี้จะส่งผลเสียมากกว่าผลดี
อย่างไรก็ตามปฏิเสธไม่ได้ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าจะเกิดขึ้นในปีหน้าสองปีหน้า
หรือรัฐบาลจะอยู่จนครบวาระสี่ปี
จะเป็นการต่อสู้หลักเพียงสองพักเท่านั้น
คือเพื่อไทยและก้าวไกลที่จะชิงการเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่
ส่วนพักอื่นเป็นเพียงไม้ประดับ
นั่นจึงทำให้พักเพื่อไทยต้องเร่งปั้นโครงการประชานิยม
โดยหวังว่าจะลบล้างบาดแผลในใจของประชาชนที่ผิดหวังจากการพลิกขั้วตั้งรัฐบาลกับพรรคสองลุง
ขณะที่นายกเศรษฐาทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเดินสายทั้งในและนอกประเทศจนแทบไม่มีเวลาพัก
เพื่อหวังจะฟื้นฟูเศรษฐกิจแต่ปัญหาในประเทศกับประเดประดังเข้ามาไม่ขาดสาย
อุทธกภัยปัญหาสังคมหรือปัญหาอาชญากรรมที่ดูเหมือนหลายปัญหา
จะค่อยประทุขึ้นมาเหมือนเห็ดในฤดูฝน
สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเหยื่ออันโอชาให้คนของพรรคก้าวไกลไล่ขย่ำ
สุดก็ประเด็นบ่อนพนันในตลาดนัดที่สสโตโต้หรือปิยรัฐจงเทพสสบางนา
เขย่าแล้วเขย่าอีกว่ามีบ่อนวิ่งในตลาดนัด
และเชื่อว่ามีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังเพราะร้องเรียนไปเรื่องก็เงียบ
ซึ่งเบื้องหลังของตลาดนี้มีการละเล่นกิจกรรมลักษณะคล้ายการพนันหรือแอบแฝงการพนัน
แต่มันมากกว่าการพนันคือมีขบวนการต้มตุ๋นพี่น้องประชาชนอาศัยตลาดนัด
และการละเล่นภายในพื้นที่ของตลาดนั้นเป็นพื้นที่ต้มตุ๋นหลอกลวงทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
และจะต้องมีผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีสีอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน
เนื่องจากว่าเรามีการดำเนินการร้องเรียนติดตามเรื่องนี้มาจากทุกสำนักหน่วยงานของรัฐนะครับ
ผมรู้สึกว่าหน่วยงานรัฐทุกหน่วยงานที่ผมไปร้องเรียนหรือดำเนินการนั้น
ไม่ว่าจะกระทรวงมหาทัยไม่ว่าจะสำนักงานเขตหรือไม่ว่าจะสถานีตำรวจนั้น
ล้วนแต่รู้สึกว่าไม่ได้ดำเนินการอย่างจริงจัง
แม้คนของก้าวไกลจะมีสัญชาตญาณนักล่าแต่นักล่าก็กลายเป็นเหยื่อได้เหมือนกัน
เพราะหลังจากเลือกตั้งจบลงสอสอใหม่หลายคนก็สร้างวีรกรรมเอาไว้ไม่น้อย
เมาแล้วขับทะเลาะวิวาทในสถานบันเทิงล่าสุดก็คุกคามทางเพศ
สิ่งเหล่านี้ก็ถูกตั้งคำถามเช่นกันว่าก่อนจะสะสางคนอื่นทำความสะอาดบ้านตัวเองก่อนไหม
ไม่เพียงแต่สองพักนี้จะเล่นเกมช่วงชิงคะแนนนิยมกันแล้ว
ยังมีสงครามนางแบกและไอโอที่ออกมาเล่นกับเขาด้วย
ไม่ว่าใครเพียงพำก็ถูกเหล่านางแบกและไอโอเล่นงานอย่างหนัก
เพื่อให้พวกของตัวเองขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดของวงการนี้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน